ทาง ผู้ที่มีตำแหน่งใหญ่โตทั้งหลายเนี่ยนะคะ ควรจะฟัง ด้วยเหตุผล
ว่าวันนี้เนี่ย เราไม่ได้บอกว่าเราจะไปตัดงบ แบบด้วยความแค้นหรือด้วยความ ด้วยด้วยไม่มีเหตุผล
เราไม่ใช่บอกว่าเราจะไปตัดงบอย่างไม่มีเหตุผล เราใช้คำพูดนี้เลย
ว่าเราจะชวนกระทรวงกลาโหมมาช่วยกันสร้างโอกาสให้กับประชาชนคนตัวเล็ก
และเด็กรุ่นใหม่ได้มีอาชีพในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ เราคงไม่ไปขัดแย้งกับใคร
ต่างคนต่างทำหน้าที่ค่ะต่างคนต่างทำหน้าที่เรามีหน้าที่นำเสนอนโยบายนะคะ
แล้วประชาชนเป็นคนตัดสินใจและเราให้เกียรตินะคะกับทหารอาชีพทุกคน
ส่วนตัวได้พูดหลายครั้งแล้วว่าชื่นชมนะคะกับทหารอาชีพ
ที่ทำหน้าที่เสียสละเป็นรั้วปกป้องประเทศชาติ
เพลงอะไรอะ เฮ้ยถามจริงเพลงอะไรนะ หนักแผ่นดิน
ขอเรื่องนโยบายการหาเสียงของพรรคการเมืองที่จะให้ตัดงบกองทัพให้ยกเลิกการเกณฑ์ทหารตรงนี้ค่ะ
ขออีกทีเพลงเพลงอะไรนะ หนักแผ่นดิน การหาเสียงถ้าเอาแต่สนุกปาก
พูดอะไรก็ได้ไม่ต้องนึกถึงประเทศชาติและความเป็นจริง
วันหน้าท่านก็รับผิดชอบนะ ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาแล้วก็
ต้องรับผิดชอบทั้งหมดในเรื่องของการช่วยเหลือ
บรรเทาภัยพิบัติเรื่องน้ำท่วมเรื่องต่าง
ใช้สำหรับในการดูแลประชาชนทั้งสิ้นไม่ว่าจะฮอ ยานพาหนะต่างๆ
มาใช้หมดไม่ใช่เก็บไว้ใช้ทางทหารอย่างเดียวเมื่อไหร่ล่ะ

ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์เมื่อวานนี้ขึ้นนะคะ

พูดถึงเรื่องงบทหารงบทหารเนี่ยมาอยู่แล้วนะคะ

ว่าจะเลือกตั้งแล้วซะด้วยซ้ำนะคะ

ตกลงเขาถูกฝึกเพื่อให้ทำอะไรกันแน่
คืออันนี้มันมีการพูดถึงมาก่อนอยู่แล้ว
แต่ทั้งหลายทั้งปวงถูกขมวดอยู่ในเมื่อวานนี้ทั้งหมดเลยค่ะ
หลังจากที่พักเพื่อไทยคุณหญิงสุดารัฐไปปราศัย
นักข่าวก็เอาเนื้อหาไปถาม
แต่เอาละค่ะการสื่อสารที่เกิดขึ้น
มันก็ทำให้ตีความไปได้หลากหลายอย่าง
แล้วก็จุดชนวนทางการเมืองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สิ่งที่ทางพบทบพูดออกมา

เลยทำให้เนื้อหาที่พบทบพูดถูกดึงเข้าสู่การเมือง
และโยงถึงนโยบายและวิธีคิด
ของพักการเมืองที่แข่งนโยบายกันอยู่ตอนนี้
เอาไปเอามาเอ้านี่แบบจะหาเสียงกัน

นี่เราต้องไปแตะกองทัพด้วยเหรอคะ?
ระหว่างนี้นะคะวันนี้สองท่านจะคุยกันกับดิฉันนะคะ
อันนี้ขออนุญาตพูดเพราะว่าที่ฉันแก่สุดในเวทีวันนี้นะคะ
สองท่านนี้เหมาะมากที่จะพูด
เป็นโคศกทั้งคู่และเป็นรุ่นใหม่ทั้งคู่
เขามองอย่างไรในวันที่เขาโตมา
แล้วณวันนี้เขาต้องกำหนดทิศทางว่า
ประเทศเอายังไงกับกองทัพงบทหาร
และการเกณฑ์คนเข้าไปเป็นทหาร
ท่านแรกค่ะโฆษกภักดิ์อนาคตใหม่นะคะ
คนนี้ต้องมา เมื่อวานก็อยู่ในข่าวนะคะ
คุณพันนิกาวานิสอีกหนึ่งท่าน
ปกติจะเห็นคุณพ่อออกทุกเวทีให้กับพัก
วันนี้ขอคุณลูกรุ่นใหม่บ้างนะคะ
ในฐานะโฆษกภักดิ์รวมพลังประชาชาติไทย
อยากเจอพักนี้มากพูดตรงคุณผู้ชม
คุณเขตรัฐเหล่าธรรมทัศน์สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

ไม่ใช่อะไรค่ะขอแซวนิดนึง
หาหาผู้พูดจากพัก ยาก
ส่วนใหญ่จะเป็นคุณพ่อไปให้เกือบทุกเวที
ใช่ไหมคะลุงกำนันไม่น่าจะโผล่เวทีไหน

ลุงกำนันสามารถไปได้ครับแต่ไปในฐานะสมาชิกครับ
แต่จะไม่ไปพูดเป็นตัวแทนตามเวทีที่แบบมีหลายพักรวมกัน

เอาส่วนตัวใช่ไหมคะส่วนหัวหน้าพัก
ไม่น่าจะออกงานลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ
ออกได้ครับถ้าเชิญท่านโดยตรงท่านก็สามารถออกได้เหมือนกันครับ

ก็ต้องลองดูครับเดี๋ยวผมฝากเบอร์ไว้ให้พี่จอมขวัญก็ได้ครับ
ไม่ใช่ค่ะดิฉันจะฝากคำเชิญไปค่ะ

เพราะว่าเบอร์เราหาได้ค่ะแต่โอกาสพบกันหายาก

ทีนี้มาที่ขอมาทางด้านนี้บ้างนะคะ

เมื่อวานเข้าไปอยู่ในวงจรข่าวกับเขาด้วยนะคะ
คือเรื่องของการตัดลดงบประมาณ

เราคงไม่พูดไม่ได้เพราะว่า
เราเป็นพักแรกจริงที่พูดออกมาว่า

ต้องยอมรับว่าไม่ใช่เราต้องการพูด
แต่ว่าเวลาไปที่ไหนเวทีไหนเนี่ย

แล้วคนตบมือโหร้องชัดเจนที่สุด

กลาโหมตัดลงไป ห้าหมื่น ล้านบาท
เอาไปให้เป็นสวัสดิการคนชรา

ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะพูดแต่สิ่งที่ประชาชนอยากจะฟัง
ฉันพูดแทนนะคะคือจริงแล้วคุณพันนิกาเสียงไม่มีนะคะวันนี้ก็ขออภัยด้วย
เสพนะขออภัย อ่าขออภัยด้วยแต่คือเราบอก

พูดพูดในนามพักอนาคตใหม่ด้วย

ไทยคือเราก็รู้สึกว่าคงไม่ต้อง

ประเด็นนี้ได้ไหมล่ะมันอึดอัดอะมัน

เมืองไทยแบบนี้หรือเปล่าที่ทหารเข้ามายุ่งมาขัดจังหวะ
การเมืองขัดจังหวะการก่อร่าง

ศนี้เป็นประเทศที่มีรัฐประหาร สิบสาม ครั้งในรอบ

ปลงการปกครอง รัฐประหารทุก หก ปี คุณ

อยู่ตลอดไปหรือเปล่า เราไม่ต้องการและ

ไปทำไมไปแตะตรงนี้ทำไมถ้าไม่แตะเรื่อง
การปฏิรูปกองทัพเราไม่สามารถ

สุดของปฏิรูปกองทัพก็คือทำยัง

ไม่ให้กองทัพเป็นภาระ

กองทัพที่เป็นมืออาชีพเข้มแข็ง
มีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับ

ง่ายนะคะ ในประเทศที่เจริญแล้วไม่มีประเทศไหน
ในโลกที่สื่อไปถามประเด็นการ
เมืองกับผู้บัญชาการทหารบก เป็น

ไทยถึงกับมีคำถามว่าผบทบ.

จริงหรือเปล่าถ้าคุณไม่ต้องการแบบนั้น

ไม่น้อยในประเทศไทย เอ่อในฐานะที่เป็น
สื่อเออเราก็ติดปากถามเหมือนกันค่ะเดี๋ยว

คุณเขตรัฐค่ะฐานะโฆษกเหมือนกัน
เรื่องนี้มองยังไงวันนี้นักข่าวไปถาม

เรื่องนี้เลย ผมมองว่าเรื่องนี้จริงเป็น
เรื่องที่ค่อนข้างอ่อนไหวนะครับ ถ้าเราพูดถึง

เนี่ย เรามาดูกันดีๆนะครับว่า
ในประเทศแต่ละประเทศเนี่ย เวลาเขาวาง

ของ จี ดี พี นะครับถ้าดูต่างประ

เศรษฐกิจใช่ไหมคะ ก็คือผลผลิต
มวลรวมของประเทศนะครับถ้าดูอย่าง

นะครับของจีนก็เช่นกันอยู่ที่ประมาณ สอง
เปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้เราย้อนกลับมาดูของฝรั่ง
เศษอยู่ที่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เรามาดูงบประมาณ
กองทัพของประเทศไทยกันแค่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ

ที่จริงๆแล้ว จี ดี พี ของประเทศไทยคือ สิบห้าจุดสี่ ล้านล้าน

ศมีถึง สิบหก จุดล้าน สิบหก ล้านล้านบาทด้วยกัน

ครั้งนี้ ผมรู้สึกว่าถ้าไปตัดสรรปัน

รื่องที่น่าแตะสักเท่าไหร่นะครับถ้า

การรบของทหารตกลงไปประเทศเพื่อนบ้านต้องการลุกราน
เราไม่มีทหารอยู่ณนาทีนั้นจะเป็นพี่จอมขวัญ
จะเป็นพี่ชอบเป็นผมล่ะครับที่จะถือไม้กวาดไปวิ่งไล่คนอื่นเขา
เออจริงถ้าสมมุติเกิดมีขึ้นมาอยู่ดียังไงคะ
ระดมพลกันสามเดือนทันเหรอคะ
ประเด็นนะคะหนึ่งก็คือแน่นอนเราทราบดีว่า
ไม่ได้สูงไปกว่าประเทศอื่น อยู่ในระดับกลางๆของโลกนี้นะคะ
คำถามก็คือว่ามันไม่เกี่ยวกับว่า
คำถามก็คืองบจำนวนนั้นถูกใช้ไปทำอะไร

ซึ่ง เราก็เห็นได้ชัดว่างบกลาโหมถูกใช้ไป อืมค่ะ
คุณเนี่ยรบกับลาวเนี่ยคุณยังแพ้เลย
คุณลบกับกัมพูชาคุณก็ไม่ได้ชนะเขา
ประเทศไทยชนะครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
เมื่อไปร่วมกับสงครามเกาหลีมั้งคะถ้าจำไม่ผิดนะคะถูกไหมคะ
แล้วถามว่าประเด็นที่สอง ลดงบกลาโหม
ลดไปกองทัพไม่เข้มแข็งหรืออย่างไร
เราบอกว่าเราลดงบกลาโหม ห้าหมื่น ล้านบาทคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ลดจากตรงไหน ลดจากการลดขนาดกองทัพ
ลดขนาดกองทัพก็คือลดจำนวนนายพลจาก พันหกร้อย เหลือ สี่ร้อย
ซึ่งเราใช้สัดส่วนที่เทียบเคียงกับสหรัฐอเมริกา
สหรัฐอเมริกามีทหารล้านนายนายพลไม่ถึงพัน
ของเราทหารสามแสนสามหมื่นนายพลพันหกมีไปทำไม

ลดกำลังพลจาก สามแสนสามหมื่น เหลือ แสนเจ็ดหมื่น เพราะอะไร
ในโลกนี้คุณก็รู้อยู่แล้วว่า
การรบในสมัยปัจจุบันเนี่ยเขากดปุ่มกันนะคะ
เขาไม่ได้เอาเกณฑ์ไพร่พลเอาช้างเอาม้าไปขี่ปะทะกันในทุ่งหญ้า
หรือว่าแบบเหมือนสมัยแบบพระนเรศวรหรืออเล็กซานเดอร์มหาราช
มันไม่ใช่การรบที่ทุ่มเทเอากำลังคน

เพราะฉะนั้นการลดงบ ห้าหมื่น ล้านบาทของเรา
สัดส่วนใหญ่ก็คือการตัดลดกำลังพล
ตัดลดกำลังพลแต่ทำยังไงให้กองทัพยังเข้มแข็ง
นี่คือวิถีทางที่ไม่ได้ทำให้กองทัพอ่อนแอลง

เพราะว่าเราจะทำให้กองทัพเรียกว่าเหมือนคนคนหุ่นดีอะ
ฟิต ไม่ได้ตัวอ้วน ไม่ได้อุ้ยอ้าย

สิ่งที่เราจะเพิ่มก็คืองบวิจัยและพัฒนา
งบวิจัยและพัฒนาของกองทัพไทย
คิดเป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของงบกลาโหมทั้งหมด
ในขณะที่สหรัฐอเมริกาคือ สิบสอง

คุณพันนิกากำลังจะบอกว่างบก้อนทั้งก้อนที่มี
ถ้าเป็นสหรัฐไปที่เรื่องของการวิจัย
วิจัยพัฒนาเทคโนโลยีการรบเนี่ย ศูนย์จุดห้า กับ สิบ มีนิดเดียว
และปีหน้าอเมริกาจะเพิ่มงบตรงนี้ขึ้นอีกถึง ยี่สิบสาม
หมายความว่าเพิ่มขึ้นเรื่อย
นี่คือวิธีที่กองทัพในประเทศเจริญแล้วเขาทำกัน

แน่นอนสหรัฐอเมริกามีกำลังพลมากกว่าเรา
แต่เพราะเขาคือสหรัฐอเมริกาเขามีฐานทัพทั่วโลกถูกไหมคะ
แต่นี่คือวิธีการใช้งบประมาณที่มีประสิทธิภาพ
คุณมาทุ่มเทกำลังพลใส่กันไม่ได้
สิ่งที่คุณต้องทุ่มเทใส่กันก็คือเทคโนโลยี
การพัฒนาเทคโนโลยีเป็นของตัวเอง
นี่คือวิธีที่ทำให้กองทัพไทยเข้มแข็งและมีประสิทธิภาพ
แล้วเราจะลดงบกลาโหมทำได้หรือไม่ทำได้

กองทัพมีทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับสื่อ
เกี่ยวข้องกับอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กองทัพเยอะขนาดไหน
คุมทีวีคุมวิทยุคุมอะไรต่อมีอะไรอีกมากมาย
บริหารจัดการทรัพย์สินตรงนั้น โดยกระทรวงกลาโหมให้โปร่งใส
และมีประสิทธิภาพที่ทหารมีมากมายทำให้เกิดประโยชน์
ตรงนี้เอามาเพิ่มเป็นงบวิจัยพัฒนาสามารถทำได้
ส่วนงบที่ตัดลดลง ห้าหมื่น ล้านจากการลดกำลังพล
เอาไปทำสวัสดิการรัฐแน่นอนไม่ใช่มีงบกระลาโหมอย่างเดียว
แต่ว่าไม่ใช่เรื่องที่จะพูดตรงนี้เรามีอีก เจ็ดแปด ตัว
ว่าเอาไปทำสวัสดิการรัฐใช้อะไรบ้าง
แต่ว่าอาจจะเป็นโอกาสต่อไปที่จะไปอธิบายเรื่องนั้น
ทีนี้กลับมาค่ะ คุณเขตรัฐ
เดี๋ยวเอางี้ก่อนถ้าสมมุติให้พูดถึงเรื่องงบ
ถ้าที่ฉันใช้คำพูดผิดขออภัยนะคะเอาแบบชาวบ้านเลยนะ
ถ้าไปตัดลดงบทหารเนี่ยความหมายของพรรครวมพลังประชาชาติไทย
คือไม่ควรไปแตะเลยแม้แต่บาทเดียวหรือแตะได้
แต่อย่าไปยุ่งเรื่องของนายพลกำลังพลก็ไปแตะส่วนอื่นเอายังไง
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า
จริงแล้วทางด้านของกระทรวงกลาโหมเนี่ย
ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านนั้นอยู่นะครับ
แล้วก็เป็นคนที่จะทราบมากกว่าตัวผมเอง
ผมไม่ทราบว่าการที่ผมจะพูดโดยที่ไม่ทราบเลย
และไม่ได้ศึกษาก่อนนั้นว่าจะไปแตะตรงไหน
มันจะเกิดผลกระทบกับโครงสร้างยังไงได้บ้างนะครับ
เมื่อกี้ไม่ใช่ผมไม่เห็นด้วยสักทีเดียวกับคุณช่อนะครับ
ผมเห็นด้วยที่ว่าควรจะจัดสรรปันส่วน
เพิ่มงบวิจัย ถูกต้องครับเพิ่มงบวิจัย
แต่ว่าทีนี้ทุกอย่างมันมีขั้นตอนและเวลาของมันครับ
ถ้าเกิดเราตัดเลยทันทีแล้วไปเทเข้าวิจัย
เราขาดกำลังพลณตอนนั้นณตอนนี้

อันนี้ก็เป็นคำถามที่ผมสงสัยเหมือนกันนะครับ

และความมั่นคงหรือเปล่าก็ยังเป็นจุดเดิมที่ผมเป็นห่วงอยู่ อ่า
ถ้าสมมุติให้ลงรายละเอียดนะคะในมุมของรวมพลังประชาชาติไทย
ถ้าให้มองเงินที่ลงไปเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงกำลังทางทหาร
คือถ้าสมมุติให้ทางพักเลือกที่จะมองว่าจะไปพัฒนาตรงไหนดี

ผมมองว่าจริงแล้วเนี่ยงบของทหารมีอยู่อย่างนั้นเนี่ย

ผมมองว่าจริงมันมีงบประมาณส่วนอื่นที่สามารถสร้างได้
เรามองว่าจริงแล้วเราสามารถนำงบตรงนี้เนี่ย
หรือว่างบประมาณไปพัฒนาเพิ่มรายได้ให้กับประเทศ

ตอนแรกเห็นว่าทางด้านของพักอนาคตใหม่เอง
จะตัดงบตรงนี้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับสามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าหมื่นล้านบาท

เพื่อจะเอาไปทำเป็นสวัสดิการให้กับนักศึกษาใช่ไหมครับ

คืองบที่เราจะเอามาจากการบริหารจัดการทรัพย์สินของกองทัพ
ซึ่งมีจำนวนมหาศาลทั้งที่ดินคลื่นวิทยุคลื่นโทรทัศน์
จำนวนมหาศาลสิ่งต่างๆเหล่านี้
สามารถบริหารจัดการทรัพย์สินนี้
ให้เกิดประโยชน์งอกเงยขึ้นอย่างโปร่งใส
และนำมาเป็นไม่ใช่แค่งบประมาณในการทำวิจัยและพัฒนา
แต่เพิ่มสวัสดิการให้กับทหารชั้นผู้น้อย

ส่วนห้าหมื่นล้านที่บอกเนี่ยคือหมายถึงว่าเอามาทำเบี้ยคนชะลาป่ะคะ
ถูกต้อง เบี้ยคนชรา เบี้ย เยาวชนอ่า อ๋อเดี๋ยว
ความหมายของพักเขาเนี่ยคือว่าจะไปบริหารให้
ที่กองทัพมีทรัพย์สินส่วนหนึ่งเนี่ยเอามาบริหารให้
แต่ว่าที่ตัดรถเขามีแล้วว่าเขาจะเอาที่ตัดรถทางทหาร

เดี๋ยวฉันขอกลับมาพัก รวมพลังประชาชาติไทยก่อนโอเคครับ
เอาอย่างนี้คือณตอนนี้เนี่ยทางพักเนี่ยนะคะมองว่า
งบประมาณเกี่ยวข้องกับความมั่นคงเกี่ยวข้องกับทหารไม่ใช่ปัญหา
ไม่ใช่เรื่องที่ควรจะแตะในตอนนี้ครับ

รอเข้าไปบริหารประเทศก่อนให้ผมทราบสภาพการก่อนนะครับดูสถานการณ์ก่อน
จริงแล้วผมคิดว่าเรื่องงบประมาณทหาร
ก็ควรให้ทหารบริหารจัดการ
เพราะฉะนั้นผมมองว่าจริงการที่ไปกันทหารออกจากการเมือง

มันก็ไม่แน่ใจว่าเป็นหลักการที่สมควรหรือเปล่าเหมือนกันนะครับ

คือเรียนเห็นด้วยตรงที่บอกว่าคือคนที่รู้เรื่องมากที่สุด

ทีนี้แต่ความหมายเวลาบอกว่าให้ทหารเป็นคนจัดการ

คือคือก็ทหารเพียวเลยหน่วยงานของเขาเลย
หรือจริงแล้วต้องถูกครอบโดยสภา

แน่นอนอยู่แล้วครับมันต้องมีการถ่วงดุลอำนาจกันเลยครับ
เพราะว่า ยี่สิบสี่ มีนานี้เราก็จะเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยแล้วใช่ไหมครับ
กลไกรัฐสภาก็ทำงานอยู่แล้ว
ณนาทีนั้นแหละครับที่พรรคการเมืองทุกพรรคเข้าไป

งบประมาณทหารควรจะถูกจัดการยังไง
คุณเขตรัฐเหมือนจะเข้าใจผิดแต่ก็เหมือนจะเข้าใจถูก

คือการบอกว่างบทหารก็ให้ทหารดูแลกันไป

เพราะว่าการพิจารณาร่างงบประมาณแผ่นดิน

การเมืองพูดเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายที่สุดก็คือ
การตัดสินว่าภาษีที่คุณเก็บจากประชาชน
รวมกันมาเป็นเงินเป็น สองสาม ล้านล้านบาทต่อปีเนี่ย
รัฐบาลที่มาจากการเลือกของประชาชน

มีอำนาจในการตัดสินใจว่าภาษีประชาชน
จะถูกนำไปใช้ตรงไหนมากเท่าไหร่

หรือคุณจะไปสร้างโรงพยาบาลหรือคุณจะไปสร้างโรงเรียน

และในฤดูการเข้าสู่การหาเสียงเลือกตั้ง
พรรคการเมืองมีหน้าที่สำคัญที่สุดก็คือเสนอนโยบาย
ให้ประชาชนเลือกว่าถ้าคุณได้เข้าไปบริหารประเทศ
ไม่ใช่คุณบอกว่าคุณเข้าไปบริหารประเทศแล้ว

คือเป็นเรื่องที่สำคัญมาก และผิดแน่ๆถ้าเกิดว่าคุณจะบอกว่าทหารไปจัดการ
กันเอง คุณอยากให้คุณอยากให้ข้าราชการกระทรวงอื่น ๆ เข้าไปบริหารจัดการงบประมาณกันเองหรือเปล่า นี่เป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้แม้แต่ในทางระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะ

ที่สามารถบริหารงบประมาณแผ่นดินได้

ทหารก็เป็นประชาชนทหารก็เป็นข้าราชการเช่นเดียวกันนะครับ
ทหารก็ควรเข้ามามีส่วนร่วมเหมือนกันนะครับ
แล้วคุณเปิดให้ข้าราชการกระทรวงอื่นๆเข้ามามีส่วนร่วมเหมือนทหารไหมคะถ้า
ทำไมถึงจะให้ทหารเข้ามามีส่วนร่วมอย่างเดียว

คือการบริหารหมายถึงการใช้งบประมาณแผ่นดินแน่นอน

แต่การตัดสินว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการจัดสรรงบประมาณไปสู่
มากหรือน้อยเนี่ยนั่นอยู่ที่อำนาจในการบริหารของฝ่ายบริหารและนิติบัญญัติ

อย่าเพิ่งยัดคำพูดใส่ปากคนนะครับ
คือผมบอกว่า ฝ่ายการเมืองมีหน้าที่ถูกต้องใช่ไหมครับ

แต่ในขณะเดียวกันฝ่ายการเมืองต้องเปิดให้ภาคประชาชน
ภาคเอกชนและก็รวมถึงข้าราชการ
เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการด้วยถูกต้องไหมครับ
แล้วก็ต้องมีการตรวจสอบถูกไหมคะ
ได้ครับทหารก็เป็นประชาชนเช่นเดียวกันนะครับ
เราอย่าไปว่าให้เขาเป็นผู้ร้ายเหมือนกันนะครับ

จะวาดให้ทหารเป็นผู้ร้ายจะกีดกันทหารออกจากการเมือง

อ่าซึ่งเดี๋ยว ประโยคนี้ค่ะประโยคนี้ ก็ไม่ถูกต้องนะครับ
ประโยคนี้จะไปเปิดประเด็นในช่วงที่สอง
คือบทบาทของทหารในการเมืองไทย

แต่พอได้ความคิดหลักของแต่ละพักที่ทั้งสองท่านพูดนะคะ
แต่เดี๋ยวช่วงหน้าอันนี้ใกล้ตัวมาก
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเอ๊ะทหารต้องอยู่ตรงไหนนะ

คุณผู้ชมคะคือตัวอย่างที่เราพูดถึงเงินที่ใส่ลงไป
เกี่ยวกับความมั่นคงกลาโหมหรือเรียกว่างบทหารก็แล้วแต่เนี่ยนะคะคือ
มีรายละเอียดของมันสลับซับซ้อนอยู่พอสมควรนะคะ
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมยังไม่เข้าใจตัวเลขทั้งหมดไม่เป็นไร
แต่เชื่อว่ามีบางท่านเข้าใจมากกว่าดิฉันอีกตั้งเยอะนะคะ
แต่สิ่งที่มันเห็นเป็นโครงสร้างแล้วก็แนวคิดหลักที่น่าจะถามเหมือนกันก็คือว่า
เมื่อเกิดเหตุการณ์ของเมื่อวานนี้ขึ้นแล้วย้อนกลับไปเรื่อยมันถูกมันถูกสางกลับไปเรื่อยนะคะ
กระทั่งมีคำถามว่าเอ๊ะหลังจากนี้หรือแม้กระทั่งหลังจากการเลือกตั้งเนี่ยบทบาทของกองทัพในประเทศไทย
ต่อการเมืองไทย คุณเขตรัฐเป็นคนเปิดอะคุณต่อเลย คุณว่าควรจะเป็นแบบไหน มันต้องเปลี่ยนไหม
หรือมันก็อยู่มาอย่างนี้มันก็ไปอย่างนี้ได้เพราะเราก็คุ้นชินแล้ว
คือจริงระบบประชาธิปไตยของเราจะเรียกเป็นระบบไฮบริดก็ได้นะครับ
เราปฏิวัติไปเปลี่ยนเป็นประชาธิปไตยเสร็จแล้วก็เป็นทหารเข้ามายึดอำนาจ
แต่ว่าเครื่องเราก็ไม่ตกนะครับถ้ามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์
ช่วงที่เศรษฐกิจเราเฟื่องฟูที่สุดและประเทศพัฒนาให้เร็วที่สุด
เป็นช่วงประชาธิปไตยครึ่งใบนะครับเป็นช่วงของพลเอกเปรมนะครับ
เราเปลี่ยนผ่านนี้ของเรามาเรื่อยๆ ผมจึงสงสัยว่าในทุกครั้งที่เราพยายามจะกันทหารออกจากการเมือง
เขาก็จะกลับเข้ามาเขาก็จะกลับเข้ามาทำไมเราไม่ลองมองกลับกันบ้างล่ะครับ
ว่าถ้าเอาเขาเข้ามาอยู่ในการเมืองเลย ให้เขาเข้าใจโครงสร้างประเทศ
พาเขาเข้ามาช่วยเราพัฒนาประเทศ บางทีเขาอาจจะไม่ต้องปฏิวัติก็ได้นะครับ
เข้ามาลักษณะไหนคะถ้าเอาแบบเป็นรูปธรรมที่เราคิดว่า น่าจะรวม เข้ามา เอาเป็น รูปธรรม
ก็เอาเขาเข้ามาเป็นนักการเมืองอะไรก็ได้ครับถ้าเขาอยากเข้ามา
ซึ่งหมายถึงว่าหมวกหมวกจะต้องซ้อนหมวกจะซ้อนกันอยู่ไหมคะหรือว่าหมวกก็ต้อง
ไม่ควรจะซ้อนครับทันทีที่คุณเปลี่ยนบทบาทเป็นนักการเมือง

เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าก็ทหารก็ไม่ได้อยู่ในการเมืองสิ

ผมหมายความว่าเราอย่าไปกันบุคลากรทางทหารออกจากการเมืองครับ
เขาเปลี่ยนบทบาทได้แต่ทีนี้ผมพูดถึงว่าเส้นแบ่งของอำนาจกัน

เราควรจะให้เขาเข้าใจการเมืองนะครับ
เหตุผลหรือสิ่งที่ผมมองว่าเหตุผลที่ทหารออกมาปฏิวัติเนี่ยนะครับ
มันเกิดจากการเมืองที่ไม่ดี
การเมืองจัดตั้งการเมืองที่ต้องการสร้างประชาธิปไตยที่กลวงและลวงโลกนะครับ
นักการเมืองที่นำเงินมาหลอกประชาชน
มาซื้อเสียงของพวกเขาและเลี้ยงประชาชนให้อ่อนแอ

มันทำให้ประเทศเราไม่สามารถก้าวไปไหนได้
อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ทหารสามารถออกมาปฏิวัติได้
ถ้าเราไม่อยากกลับไปสู่วงจรนั้น เราก็ต้องปิดวงจรนั้น
เราจะต้องสร้างประชาธิปไตยที่เข้มแข็งนะครับ
ที่มาจากประชาชนที่เปิดพื้นที่ประชาชนเข้ามามีอำนาจ
แล้วก็ปกครองประเทศของตัวเองด้วย
นั่นคือที่มาจริงๆที่จะหยุดวงจรการปฏิวัติได้ครับ

หนึ่งดิฉันไม่แน่ใจว่าประเทศไทยเครื่องไม่ตกทั้งที่มีรัฐประหารทุกๆหกปีเนี่ยจริงหรือไม่
อย่าลืมนะคะ เราเริ่มต้นประเทศมาเนี่ย
จากการที่เราอยู่ในฐานะสูงกว่าเกาหลีใต้

ชาวเกาหลีใต้ยังซาบซึ้งใจอยู่ถึงทุกวันนี้
ทุกวันนี้เกาหลีใต้เศรษฐกิจเศรษฐกิจเขากับเศรษฐกิจเราห่างกันแบบไม่ต้องนับ
เราเริ่มต้นสมัยดิฉันเด็กๆดิฉันยังทัน
ช่วงที่เรามองมาเลเซียแบบประเทศที่ต่ำกว่า
ตอนนี้ไม่ต้องพูดนะคะว่ามาเลเซียกับไทย
ใครสูงกว่ากันมาเลเซียเทียบจะไปแทบจะไปเทียบเท่าสิงคโปร์แล้ว
ดิฉันไม่แน่ใจว่าคุณพอใจแล้วบอกว่านี่คือ

สอง ทหารเอาเข้ามาเลยอยู่ในการเมือง
ก็ต้องแสดงความดีใจด้วยถ้าเห็นในแนวทางนี้
เพราะว่านั่นคือแนวทางเดียวที่คอสชทำ

สวสองร้อยห้าสิบคนที่มาจากการแต่งตั้ง

ก็คือปลัดกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการทหารสูงสุด

บกเรืออากาศแล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

เอาตำแหน่งข้าราชการประจำ

การมีสวที่มาจากการแต่งตั้งแบบนี้

ที่ทั้งสสและสวมาจากการเลือกตั้ง
คุณบอกว่าประชาธิปไตย

ฉันก็ไม่แน่ใจว่าแล้วถ้าอย่างนั้นคุณมาลงเลือกตั้งทำไมนะคะ
แต่ว่าโอเคก็ยอมรับในฐานะที่จุดยืนรวมการแตกต่างกัน
แต่ทีนี้คุณบอกว่าประชาธิปไตยไม่เวิร์ค

ยุคที่เป็นรัฐบาลเผด็จการทหารพิสูจน์นะคะถ้าลองกลับไปดูประวัติศาสตร์

โกงกินมหาศาล เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้น

เราต้องการให้ทหารกลับสู่กรมกอง
และเป็นกองทัพที่มีความเป็นมืออาชีพ มีประสิทธิภาพ
และจริงจังกับหน้าที่ของตัวเองที่สำคัญที่สุด
นั่นก็คือการปกป้องประเทศอย่างที่คุณเขตรัฐเป็นห่วงตั้งแต่แรก

ผมก็ไม่ได้บอกว่าทหารจะดีทุกท่านและไม่มีการโกงกินนะครับ

คือจริงๆแล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้ปี สองห้าหกศูนย์ เนี่ย

มีประชาชน สิบหกจุดแปด ล้านคนนะครับ

จะให้มีสวสองร้อยห้าสิบคน
มาร่วมในการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี
อันนี้ก็ได้รับการรองรับจาก สิบห้า ล้านคนนะครับ

ต้องการฉีกรัฐธรรมนูญฉบับนี้ คุณช่อจะมาลงเลือกตั้งทำไมครับ?
ดิฉันต้องการลงเลือกตั้งแน่ค่ะและการแก้รัฐธรรมนูญเป็นการให้ทางเลือกกับประชาชน
และอย่าลืมว่าเมื่อพรรคอนาคตใหม่เปิดมาเรื่องจะแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ
ตั้งแต่วันที่เราเปิดตัวพรรค มีสื่อหลายสื่อทำโพล
และประชาชน แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ถามว่าทำไม ย้อนกลับไปตอนประชามติยังคงจำกันได้ใช่ไหมคะ
ว่าประชามติครั้งนั้นไม่อาจเรียกได้เลยว่าเป็นการทำประชามติที่เสรีและเป็นธรรม
คนที่วิจารณ์รัฐธรรมนูญ ร่างรัฐธรรมนูญ ถูกจับ และมีคนติดคุกจริง

ในสิ่งที่คนให้ความสนใจมากและทุกโพลตรงกันประชาชน แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องการให้แก้รัฐธรรมนูญ
เป็นตัวสะท้อนอย่างดีว่าตกลงตอนนี้ประชาชนต้องการอะไรกันแน่
โอเคนะครับณตอนนั้นผมขอดึงย้อนบทบาททหารไปก่อนนะครับ
เราจำได้กันดีนะครับช่วงชุมนุมกปศ.
ณตอนนั้นใกล้เกิดสงครามกลางเมืองนะครับ บทบาทของทหารตอนนั้นคือกรรมการออกมาแยกนะครับ ความสงบเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนั้นนะครับ เราต้องป้องกันประเทศไม่ให้เกิดสงครามการเมือง เรามีการเจออาวุธที่ถูกกำลังจะขนเข้ามาในกรุงเทพนะครับ เพื่อก่อความไม่สงบ เพราะฉะนั้นตอนนั้นกฎอัยการศึกถูกต้องแล้วครับที่มันต้องมีนะครับ และ

ตัวเองยอมรับการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐ และตัวเองถืออำนาจรัฐเต็ม อาจารย์วิษณุพูดเองเต็มปากเต็มคำว่ารัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่ไม่ใช่รัฐบาลรักษาการไม่เหมือนเวลาปกติ มีอำนาจเต็มในการบริหารราชการแผ่นดินและในการอนุมัติงบประมาณ นี่คือบทบาทของกรรมการจริงหรือ คุณยอมรับ
ในกรรมการที่ลงมาเล่นในสนามนี้ด้วย และออกแบบกฎด้วย คือเป็น one stop service เหรอคะ อืม งั้นให้ปิดที่คุณเขตรัฐในช่วงนี้นะคะเชิญค่ะ คุณช่อครับ ผม ผมสังกัดพรรครวมพลังประชาชาติไทยครับไม่ใช่พลังประชารัฐมันจะมีทั้งบางอย่างที่ผมเห็นด้วย กับเขาคุณ เดี๋ยวนะคะ
แกนนำพรรคคุณเนี่ยได้บอกแล้วนะคะว่าพร้อมสนับสนุนพลเอกประยุทธ์
เพราะว่าคุณไม่ได้ ไม่ได้เสนอแคนดิเดตนายก ไม่จริงครับ ไม่จริงครับไม่จริงครับไม่จริงครับ
ไม่จริงครับ ทุกคนมีสิทธิ์ออกความเห็น

เหตุผลที่ผมไม่เสนอในแคนดิเดตนายก
เป็นเพราะว่าผมไม่ต้องการสร้างพันธะเงื่อนไข
ที่จะทำให้ประเทศชาติไปต่อได้ยากขึ้น
ยิ่งมีแคนดิเดตเยอะมันยิ่งเป็นไปได้

เพราะฉะนั้นผมจะลองดูว่าแคนดิเดตนายกท่านไหนเหมาะสมที่สุด
แล้วพักผมจะสนับสนุนท่านนั้นนะครับ
ซึ่งในพักอันนี้ขอถามเฉพาะพักเขานะคะ

ในพักไม่ได้ไม่ได้มีไม่ได้มีมติร่วมกันว่าเอ้ย
กี่ที่ก็แล้วแต่เราจะโหวตให้ใครเป็นนายก

เรารู้ตัวครับว่าเราไม่ใช่พักใหญ่
ที่จะสามารถเสนอชื่อแคนดิเดตนายกได้
เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการสร้างพันธะเงื่อนไข

เราต้องการให้กลไกรัฐสภามันเดินได้แล้ว

ว่าจริงแล้วอะไรก็ตามที่ประชาชนไม่ชอบ
สามารถทำประชามติแล้วเปลี่ยนเป็นข้อๆไปได้
ผมอยากให้ตรงนั้นมันมาถึงเร็ว

ในการทำอะไรก็ตามให้มันติดขัดนะครับ

อาจจะไม่ได้โหวตนายกคนเดียวกันก็ได้หรือเปล่าคะ?

ก็ดีครับเพราะมันคือประชาธิปไตยภายในพัก

สมาชิกพักทุกคนคือเจ้าของพักครับ
พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
รุ่นใหม่จริงป่ะคะเนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาประเมินสถานการณ์การเมืองนะคะว่าหลังจากเลือกตั้งเอางี้เอางี้ก่อนเลือกตั้งก่อนก่อนเลือกตั้งคิดว่าสถานการณ์การเมืองจะเป็นอย่างไรแล้วหลังเลือกตั้งเป็นอย่าง
ไรในสายตาคนรุ่นใหม่รุ่นใหม่จริงเปล่าไม่ทราบนะคะสักครู่ค่ะ ในฐานะคนรุ่นใหม่ค่ะ

พยายามจะให้มันใหม่ด้วยเนี่ยนะคะคุณพันนิกาก่อน
คิดว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรทั้งก่อนและหลังเลือกตั้ง

สับสนวุ่นวายช่วงวันที่ เจ็ดที่แปด กุมภาพันธ์ได้เนี่ย

แล้วก็บอกว่าไม่มีเหตุผลอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ

เงาของการรัฐประหารอยู่ในการเมืองไทยตลอดเวลา
ซึ่งพรรคอนาคตใหม่ก็ยืนยันตั้งแต่แรกว่า
นี่คือสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นต่อไป
ต่อให้คุณบอกว่านี่ก็เป็นสิ่งที่เป็นบริบทอยู่คู่สังคมไทย
แต่เราไม่ยอมรับคือมันอยู่ในปัจจุบัน

มันไม่ควรจะมีการเมืองแบบไหน
ที่จะนำพาประเทศไปสู่จุดที่เจริญกว่านี้ได้
ถ้าเกิดเรายังอยู่ใต้เงาความกลัวการรัฐประหารตลอดเวลา

แล้วอย่าลืมว่ารัฐบาลมีอำนาจเต็ม
รัฐบาลซึ่งเป็นรัฐบาลทหารมีอำนาจเต็ม

มีหมวกของนายกรัฐมนตรี มีหมวกของแคนดิเดตนายกนายกรัฐมนตรี
ซึ่งสองสองหมวกแรกเนี่ยอำนาจเต็มที่สุด
หมายความว่าคุณไม่ได้เข้าสู่การเลือกตั้ง
เท่าเทียมกับพรรคอื่นแคนดิเดตของพรรคอื่นอย่างแน่นอน
เพราะต่อให้เป็นรัฐบาลก่อนที่เขาก็ต้องมีนายก
แต่นั่นยังเป็นนายกรักษาการถูกไหมคะ

สถานการณ์แบบนี้เราเป็นห่วงจริงว่าผลการเลือกตั้งเนี่ย
มันจะได้รับการยอมรับจากนานาชาติหรือเปล่า
ทำไมถึงต้องพูดก็คือความสำคัญมันอยู่ที่ว่า

ถ้าเลือกตั้งไปแล้วไม่มีใครยอมรับเนี่ย
เราก็ไม่ได้เปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตย
ที่จะทำให้ประเทศเศรษฐกิจมันหายหยุดชะงัก

ผ่านไปสู่จุดที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร
แล้วหลังเลือกตั้งอย่างที่เพิ่งพูดไป

กรรมการยุทธศาสตร์ชาติก็มีผู้นำเหล่าทัพอยู่
ทั้งหมดถูกกำหนดโดยคอสชมาแล้ว
รัฐบาลที่เข้าไปจากการเลือกตั้งแทบจะขยับตัวไม่ได้
เพื่อรื้อมรดกคสชที่ก่อร่างสร้างเอาไว้

เดี๋ยวฉันกลับมานะคะบอกไว้ก่อนเลยเพราะเวลาเหลือน้อย
เดี๋ยวจะกลับมาถามว่าที่เคยเสนอว่าให้ทหารอยู่ในการเมืองอยู่แบบไหน
กลับมาที่คุณเขตรัฐประเด็นความเกี่ยวข้องของทหาร
ต่อก่อนวันเลือกตั้งและหลังวันเลือกตั้งคิดว่าเป็นยังไงคะ?
เราจะต้องไม่ตื่นตนกจนเกินไปนะครับ
จะต้องไม่กลัวจนเกินไปว่ามันจะมีการรัฐประหารเกิดขึ้น
ผมไม่อยากให้พวกเราช่วยกันวาดภาพว่าวันข้างหน้ามันคือนรก

อย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วครับว่าอะไรก็ตามที่เราไม่ชอบ
ปล่อยให้กลไกรัฐสภาทำหน้าที่ในการเปลี่ยนมัน
รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีดีหลายอย่างนะครับ

เป็นรัฐมนูลฉบับปราบโกงนะครับ
ปราบโกงทุจริตเงินที่มาของสส.
ถ้าไม่สามารถแจ้งได้นี่จำคุกตลอดชีวิต
ประหารชีวิตด้วยซ้ำผมชอบนะครับ

เป็นเพราะกลัวการปราบโกงหรือเปล่าครับ อืม

คนที่อยากแก้ไขรัฐมนูลเขาแก้ด้วยจุดอื่นในรัฐมนูลล่ะคะ

อย่างที่ผมได้เรียนไว้ครับใช้กลไกรัฐสภาครับ
มันสามารถเปลี่ยนได้ครับมันไม่ได้ตายตัว
เราอย่าไปวาดภาพว่ามันเป็นของตายตัวครับ
ถ้ามีจุดที่พักอนาคตใหม่กับพรรครวมพลังประชาชาติไทย

เห็นพ้องต้องกันว่ามันควรจะเปลี่ยน
เราก็สามารถเปลี่ยนได้ครับ มันไม่ใช่ของตายครับ อ่า
แต่ทีนี้ขอบวกนิดนึงค่ะเนื่องจากอ่านมาถ้าผิดบอกนะคะ
คือว่าอย่างน้อยการจะแก้ไขรัฐมนูลเนี่ยนะคะ
วาระแรกก่อนเลยต้องได้เสียงสวด้วยนะคะ
แล้วสวจากกลไกในรัฐธรรมนูญฉบับเดียวกันนี้
ก็ได้มาเนี่ยค่ะมันก็โยงใยกันมาคำถามคือว่า
มันจะแก้ง่ายไหมคุณเขตรัฐ รัฐธรรมนูญฉบับที่ว่า
รัฐมนุนฉบับที่ว่าแก้ง่ายไหม
ของที่ดีก็ไม่ต้องไปแตะมันครับคุณพี่ขวัญครับ
แต่อะไรก็ตามที่ไม่ดีผมมั่นใจนะ
ผมมั่นใจว่านักการเมืองทุกคนจะมีจิตสำนึก
รวมถึงสวด้วยนะครับจะมีจิตสำนึกมากพอที่ว่า
อะไรที่ควรจะเปลี่ยนเขาก็จะมาเข้ากันช่วยร่วมกันเปลี่ยนนะครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นผมจึงบอกครับว่าทุกอย่างมันไม่ได้ตายตัวครับ
หรือคุณพันนิกาตื่นตนกไปเยอะไปคะ
การที่เราผ่านรัฐประหารมาในรอบ สิบสอง ปี สอง ครั้ง

ที่เราเห็นข่าวลือรัฐประหารเป็นว่าเล่นเนี่ยนะคะ
ดิฉันเข้าใจว่าการแก้รัฐมนุนไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ต้องอาศัยเสียงสวต้องอาศัยเสียงฝ่ายค้านด้วย
แต่เราเชื่อว่าเราไม่จำเป็นต้องไปชักจูงจิตใจ
ของนักการเมืองฝ่ายค้านหรือสว.
ทำอย่างเดียวชักจูงจิตใจของประชาชน
ทำให้เป็นมติของประชาชน เป็นกระแสสังคม
ร่วมกันให้ได้ว่าเราต้องการให้เกิดการแก้รัฐธรรมนูญ
เมื่อไหร่ที่ประชาชนทั้งประเทศแสดงออก
ตรงกันว่าเห็นด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญทำให้มันเป็นกระแส
เมื่อนั้นเราเชื่อว่าไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนใจใครในสภา
เพราะถ้าคุณเป็นนักการเมืองที่เข้าสู่สภา
เป็นนักการเมืองที่ต้องการรับใช้ประชาชนจริง
คุณไม่สามารถต้านทานมติของประชาชนในประเทศได้
อืม คุณเขตรัฐค่ะ
คิดว่าเสียงประชาชนกับเสียงที่เกิดขึ้นจริงในสภามันจะไปทางเดียวกันไหม
เพราะว่าเรามีเงื่อนไขเรื่องของสวด้วยนะ

ผมก็ขอดึงกลับไปที่ข้อเดิมนะครับ
รัฐมนูลฉบับนี้ สิบหกจุดแปด ล้านคนนะครับ ที่โหวตรองรับนะครับ
และคำถามพ่วงสวนี่ก็ สิบห้า ล้านคนนะครับที่โหวตรองรับนะครับ
เสียงเหล่านี้เราไม่สามารถหันหลังให้ได้นะครับ
นี่คือเสียงของประชาชนที่ได้แสดงเจตนารมณ์ออกมาแล้วนะครับ
ค่ะปิดท้ายที่คุณช่อไม่เกินนาทีค่ะ
ดิฉันไม่พูดเรื่องรัฐธรรมนูญแล้วกันนะคะและการลงประชามติเสียเวลา
ดิฉันอยากใช้เวลาสั้นๆหนึ่งนาทีนี้เสนอว่า
เราไม่ได้เกลียดทหาร เราไม่ได้มีความกลัวทหาร

และจุดที่เราต้องการให้ทหารอยู่ไม่ใช่ในการเมือง
แต่ในกรมกองในกองทัพ
รัฐบาลพลเรือนต้องอยู่เหนือกองทัพ

นั่งอยู่ในโต๊ะและตัดสินใจร่วมกัน
สิ่งนี้จะเป็นการจัดวางพื้นที่ให้ทหาร
เป็นทหารที่อยู่ใต้รัฐบาลพลเรือน

การดูแลในกองทัพก็มีตัวแทนของกองทัพ
คือเสนาธิการเหล่าทัพเป็นผู้ดูแล
นี่คือจุดที่พอดีสมดุล
และเราเชื่อว่าจะทำให้ประเทศไทย
การเมืองไปได้กองทัพเข้มแข็ง
ทั้งสองท่านเผื่อคิวไว้ให้รายการถามตรง
ช่วงใกล้เลือกตั้งอีกสักแมทสองแมทนะคะ ได้ค่ะ

ลากันไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ